เหตุการณ์ที่พิษณุโลกนะครับกรณีที่ไปพบร่างของป้าเจี๊ยบครับไปตายอยู่ในตู้แช่ไก่เมื่อก่อนเนี่ยเขาขายไก่ทอดไงก็จะซื้อไก่สดมาแช่ไว้ในตู้นี้หลังๆเนี่ยไม่ได้ใช้งานหลายเดือนแล้วนะครับป้าเจี๊ยบหายออกไปจากบ้านห้าวันเจออีกทีกลายเป็นศพอยู่ในตู้คำถามคือตายได้ยังไงตายเพราะใครวันนี้ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยครับ
นี้เนี่ยนะฮะคือตัวของลูกชายตัวของแฟนป้าเจี๊ยบก็คือลุงโอเนี่ยก็พยายามช่วยกันตามหาลูกชายเนี่ยตามหาตัวของแม่หลังจากที่หายตัวไปหลายต่อหลายวันนะครับ คือไปเจอเป็นข้อความจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ ถ้า
คุณผู้ชมจำกันได้เมื่อวานนี้จะมีจดหมายที่ป้าเจี๊ยบเขา
เขียนเขียนถึงโอก็คือแฟนของป้าเจี๊ยบล่ะครับเนี่ยฮะกระดาษ
แผ่นนี้ขอโทษด้วยนะที่เป็นเมียที่ดีไม่ได้อันนี้ผมอ่านใจ
ความสรุปให้อีกครั้งก็แล้วกันเพราะถ้าอ่านตามข้อความที่เขียน
ป๊ะๆอาจจะงงนะฮะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปกรุงเทพมันมีปัญหา
เรื่องของหนี้สินมาเกี่ยวข้อง ลุงโอจะได้สบายใจ แล้วอีกฉบับ
หนึ่งครับเขียนประมาณว่าเป็นแม่ที่ไม่ดีลูกต้องทำงานใช้หนี้
ให้ตลอดก็จะออกรถก็ต้องเอาเงินไปใช้หนี้ให้แม่แม่เป็นแม่ที่
แย่มากแต่แม่ก็รักลูกนะเดี๋ยวแม่ไปกรุงเทพจะได้ทำให้ลูก
นั้นสบายนี่นะครับอันนี้เป็นข้อความที่เขียนถึงลูกและผัว
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปเจอลุงโอครับแฟนป้าเจี๊ยบ

ลุงโอบอกว่าคุณเขี้ยวตำรวจให้ผมเขียนลายมือให้เพื่อจะเอาไป
เทียบกับจดหมายก็คือกระดาษแผ่นเมื่อกี้เนี้ยที่เราทุกคน
ได้เห็นไปพร้อมๆกันนี่คือลุงโอนะครับ ลุงโอเนี่ยก็เลยเขียน
เขียนเสร็จปั๊บให้ตำรวจไปหนึ่งแผ่นแล้วลุงโอเขียนอีกแผ่นหนึ่ง
มอบให้กับคุณเขี้ยวด้านขวาของจอคุณผู้ชมคุณมิ้นดูหน้าจอครับเทียบลายมือ
ลุงโอข้อความที่เขียนถึงคุณเขี้ยวคือ นักข่าวไทยรัฐที่รัก ช่วยด้วย ลงชื่อคือ อืม
ธีรยุทธ์นี่นะฮะ คุณผู้ชมลองเทียบลายมือดูเบื้องต้นก็ได้ ไอ้กระดาษที่เขียนให้คุณตำรวจ
คุณตำรวจเขาเอาไปแล้วแต่อันนี้ คือที่เขียนสดๆให้กับคุณเขี้ยวนักข่าวของเราด้านขวาคือ ค่ะ
ลายมือของลุงโอธีรยุทธ์ด้านซ้ายคือกระดาษที่ลูกชายไปเจอแล้วบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นข้อความที่แม่เขียน

ก็แล้วแต่ครับคุณมิ้นมองแบบนี้คุณผู้ชมมองยังไงลองตัดสินกันดู
ส่วนทางคดีให้ตำรวจเขาทำหน้าที่ ทีนี้ลูกชายของป้าเจี๊ยบอะครับ วันนี้เขาเอามือถือมาโชว์ให้ทีมข่าวดู แล้วก็ขอแก้ไขข้อมูล
เมื่อวานนี้ลูกชายให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าคือเห็นแม่ครั้งสุดท้ายวันที่สิบสี่พฤศจิกาตอนเช้า
แล้วพอตอนเย็นกลับมาก็ไม่เจอแม่ก็ตามหาจนกระทั่งไปเจอจดหมายในวันที่สิบห้า หกโมงเย็น
แต่วันนี้ลูกชายบอกว่าคือแม่เนี่ยผมยังเจออยู่จนกระทั่งวันที่สิบห้านั่นแหละก็เป็นวันเดียวกันกับที่พ่อเจอ
ดังนั้นข้อมูลพ่อกับลูกในวันนี้ตรงกันนะฮะว่าเจอหน้าแม่และเจอหน้าเมียครั้งสุดท้ายคือสิบห้าพฤศจิกายนเหมือนกันอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางลูกชายเขาขอแก้ไขมาวันนี้
แล้วก็ยืนยันว่าที่เขาบอกอันนี้คือข้อมูลจริงๆไม่ได้มีความสับสนอะไรใดๆเกิดขึ้นนี่นะฮะ และข้อความที่แชทที่คุณผู้ชมได้เห็นก่อนหน้านั้นมีการโทรคุยกันแล้วก็หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เพราะว่าแชทไปเนี่ยพฤหัสที่แล้วพฤหัสที่แล้วถามว่าแม่อยู่ไหนเนี่ยไม่อ่านข้อความแล้วครับทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยถามไปแม่ยังตอบกลับมาอยู่เลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้หลายคนก็ยังสงสัยคาใจว่าตกลงป้าเจี๊ยบตายได้ยังไง
แล้วใครทำให้ป้าเจี๊ยบตายหรือเปล่า มีคนสงสัยตั้งข้อสังเกตว่าลุงโอจะเกี่ยวข้องด้วยไหมวันนี้เราก็เลยลองถามครับ ลูกชายบอกว่าผมคิดว่าพ่อผมไม่ฆ่าแม่หรอกพ่อรักแม่มากส่วนไอ้เรื่องที่ว่ามีเทปกาวมาปิดปากพันหัวพันปากของแม่เนี่ยอันนี้ผมก็ยังคาใจนะเดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าลายนิ้วมือจะมีลายนิ้วมือ
ใครไปเกี่ยวข้องบ้าง ถ้าทั้งหมดในตู้นี้ที่เทปกาวมีแต่ลายนิ้วมือของแม่ ผมก็ต้องยอมรับว่าแม่อาจจะฆ่าตัวตาย แต่ถ้าหากไปปรากฏลายนิ้วมือของใครเพิ่มเติม ขอเอาเรื่องถึงที่สุด
คุณมิ้นคุณผู้ชมครับมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ลูกชายเล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ยเวลาแม่หายออกไปจากบ้านเพราะมันมีคำถามเมื่อวานนี้ว่าทำไมไม่รีบไปแจ้งความล่ะหายตั้ง หลายวันอืม
ในห้วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาคุณเชื่อไหมป้าเจี๊ยบหายออกจากบ้านบ่อยมาก เดือนหนึ่งหายออกไปครั้งถึงสองครั้ง หายไปครั้งละ สาม วันบ้าง สี่ วันบ้าง แล้วทุกครั้งจะไปเจอที่ไหนรู้ไหมครับ
เจอที่ศาลแม่ย่ามะขามเท่าในพื้นที่พิษณุโลก ไปหาไม่ใช่ว่าจะเจอทุกครั้งนะ ต้องไปจุดธูปบอกที่ศาลแม่ย่ามะขามเท่าว่าขอให้เจอ แล้วจะเจอทุกครั้ง อื
รอบนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ค่ะ
กลิ่นเหม็นออกมาจากตู้แช่ไก่ที่ไม่ได้ใช้งาน
ไปเปิดดูผงะหงายเพราะเจอร่างของแม่
ไม่คิดไม่ฝันว่ารอบนี้จะเจอแม่ในสภาพที่แม่ตายแล้ว

ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นคดีฆาตกรรมจริง
ก็อยากให้เขาติดตามให้ให้หน่อยครับ

ในบ้านเกิดในบ้านเราใช่ครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดแม่ทำเองหรือแม่อยากไปเอง
ก็ คงหมดเวรหมดกรรมของเขา
จากคำบอกเล่าของลูกชายที่พูดถึงเรื่องความเชื่อ
เกี่ยวกับว่าการหายตัวไปของแม่ในห่วงเวลาสิบปีที่ผ่านมา
เดือนละครั้งสองครั้งแล้วจะไปจุดทูปบอกสารแม่ย่ามะขามเท่า
อีกหนึ่งคนที่คอนเฟิร์มเรื่องนี้คือเพื่อนของป้าเจี๊ยบครับ
ชื่อว่าป้าเล็กป้าเล็กก็ช่วยตามหาทุกครั้ง
เวลาที่รู้ว่าป้าเจี๊ยบหายตัวไปแล้วก็จะเจอทุกครั้งนะฮะ
จะไปจุดทูปบอกที่ศาลนั่นแหละแล้วก็จะเห็นป้าเจี๊ยบไปนั่ง
อยู่ที่บริเวณริมน้ำทุกครั้งจุดทูปก็จะเจอ
หายตัวไปเมื่อไหร่ก็จะกลับมาได้อย่างปลอดภัย

บ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวกลับไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ไปคุยกับลุงโอครับแฟนป้าเจี๊ยบ
ลุงโอยืนยันรอบนี้หนักแน่นเสียงแข็งมากขึ้นกว่าเดิม

แล้วระหว่างที่พาคุณเขี้ยวเดินดูบริเวณบ้าน
มีจังหวะที่ผ่านจุดที่วางตู้แช่คือจุดนั้นเห็นไหมฮะ
คุณมิ้นคุณผู้ชมที่มีตู้แช่ตั้งอยู่เดิมอยู่บริเวณมุมนี้
จู่ลุงโอก็หยุดฮะ
เสร็จปั๊บลุงโอหันไปมอง
แล้วลุงโอพูดบางอย่างเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยฮะ สงสารใครทำให้ผมวะเดี๋ยวก็ เอายิงพ่อติดคุกตอนแก่แน่นอนเลยแหละถ้าผล
ว่าใครทำ เดี๋ยวก็รู้เองอะ มึงมาทำข่าวอีกเอา เดี๋ยวเขาจะยิงให้ดูกลางวันเนี่ยแสก เดี๋ยวอยู่เลยไม่ไปไหนละ ทำเมียกู คือลุงบอกเลยว่าถ้ารู้ว่าใครทำเมียลุงตายนะเดี๋ยวลุงยอมติดคุกตอนแก่
คือจะต้องเอาแก้แค้นคืนให้ได้นะฮะ
คือมองเห็นจุดที่เมียเคยนอนก็คิดถึง
แล้วย้อนกลับไปภาพตอนที่เดินไปบริเวณจุดที่เคยวางตู้แช่ครับ

ลุงเขาหันไปแล้วก็พูดว่าใครมาทำมึงแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นลุงก็นั่งอยู่บริเวณจุดที่มีการวางข้าววางน้ำเอาไว้

เพราะลุงบอกว่าคือป้าเจี๊ยบมาเข้าฝัน
หิวข้าวมากแล้วชอบกินน้ำส้ม

มีข้าวกล่องมีน้ำซุปแล้วก็มีน้ำส้มเนี่ยนะฮะ

ทีมข่าวสังเกตเห็นใบแจ้งหนี้มีการเรียกเก็บค่างวดรถมอเตอร์ไซค์
ลุงโอบอกว่าตั้งแต่เมียผมตายก็มีใบแจ้งหนี้เหล่านี้นี่ตัวอย่าง
นะฮะโอ้โหส่งมาไม่เว้นวันเลยอะวางกันอยู่เรื่อยเลย
ก็เชื่อหมดใจว่าเมียน่าจะถูกฆ่า
ลุงใช้คำว่าฆาตกรรมเลยนะฮะ ไม่ใช่ฆ่าตัวตายนะครับ อืม
แล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าป้าตุ
อันนี้เป็นข้อสงสัยข้อสงสัยว่าป้าตุ๊อาจจะเป็นคนที่ทำให้ป้าเจี๊ยบ
ต้องมาถึงแก่ความตายเพราะอะไร
ป้าตุ๊เป็นคนชวนป้าเจี๊ยบไปทำสัญญากู้เงิน
และน่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการกู้เงิน
อันนี้ลุงโอเขาสงสัยนะฮะเพื่อความเป็นธรรมไปคุยกับป้าตุ๊อะ
ป้าตุ๊เป็นเพื่อนป้าเจี๊ยบที่ถูกพาดพิงก็ยอมรับว่า
วันที่ป้าเจี๊ยบไปกู้เงินตัวเองก็ไปด้วย
เพราะผู้ตายขอให้ไปเป็นเพื่อน นั่นคือป้าตุ๊นะฮะเนี่ย
คนเมื่อกี้นี้และนี่สรุปให้คุณผู้ชมได้เห็น
เจี๊ยบขอให้ไปเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้มีการไปค้ำประกันใดให้นะ
เท่าที่ป้ารู้นะ ป้าตุ๊บอกว่าผู้ตายมีหนี้อยู่สามเจ้า
ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นเขาเคยบ่นเครียดอะไรเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจู่ต้องมาตายอย่างน่าเศร้าแบบนี้

ผู้กำกับการโรงพักวัดโบดในพื้นที่พิษณุโลกครับ
บอกว่าเชิญตัวลุงโอแล้วก็ลูกชายป้าเจี๊ยบ
มาสอบปากคำไม่พบพิรุธใด
ขอเวลาไม่เกินเจ็ดวันน่าจะรู้ผล
ส่วนผลชนสูตรศพพรุ่งนี้ผลจะออกนะครับ
วันนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
เดี๋ยวรอผลพิสูจน์ทราบทางนิติวิทยาศาสตร์
พยานบุคคลพยานแวดล้อมต่าง
และที่สำคัญถ้าบ้านหลังไหนมีวงจรปิด

เพราะข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก

รอติดตามความคืบหน้าและจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ